สุดยอดมวยยักษ์ต่อยเดือดมันทุกยก

ฟัดกับสายฟ้าแลบศิษย์ครูไทย

แลกหมัดกับฟ้าใสช้างไทยยิม

สับศอกกับไตรรัตน์สอตะวันรุ่ง

แทงเข่ากับเพชรดำทอพรานสี่สิบเก้า
และปริญญาป่าศักดิ์มวยไทย
ลุยกับมาคัสสิทธิ์แสงเทียนน้อย
ศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ สิบหกนาฬิกา